ครอบครัวน้องชมพู่ก็จัดทำบุญครบรอบสามปี
ให้กับลูกสาวก็คือน้องชมพู่ที่จากไป

เขาบอกว่าคือถ้าใครเสียชีวิตผิดธรรมชาติ
พอครบสามปีแล้วเขาจะมีการทำบุญให้นะคะ

ที่บ้านกกอกตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะ

นางสาวสาวิตรีก็คือแม่ของน้องชมพู่

มาร่วมทำบุญครั้งนี้

ครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยก็ถือเลิกงามยามดี
จัดพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่
ลูกสาวที่เสียชีวิตไปเมื่อสามปีก่อน
ถ้าทุกคนจำได้ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้า

น้องชมพู่วัยสามขวบหายออกไปจากบ้านนะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยไปถูกพบเสียชีวิตอยู่ที่ภูเหล็กไฟ
ห่างจากบ้านพัก ห้า กิโลเมตร สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ
คุณแม่บอกว่าที่เลือกทำบุญในวันนี้เนี่ย

เหมาะสำหรับการทำบุญก็เลยตกลงจัดขึ้นวันนี้นะคะ

แม่สาวิตรีก็บอกว่าที่ผ่านมาก็ฝันเห็นน้องชมพู่อยู่บ่อย
ล่าสุดก็เมื่อสี่เดือนก่อน
น้องชมพู่มาหาด้วยแววตาที่สดใส
แม่ก็รับรู้ว่าน้องคงจะมีความสุขที่ใกล้จะได้รับความเป็นธรรมแล้วล่ะ
ในส่วนของคดีความค่ะก็ตอนนี้อยู่ในการรอการตัดสินของศาลมุกดาหาร
ซึ่งเป็นสารชั้นต้นก็ต้องรอยี่สิบธันวาคมนะคะ
แม่บอกว่าส่วนตัวมั่นใจว่าศาลเนี่ยจะให้ความเป็นธรรม
แต่ถ้าผลตัดสินออกมาในส่วนของคนที่เสียเปรียบก็ยื่นอุทธรณ์แน่นอน
เคยคิดว่าจะทำบุญให้น้องชมพู่หลังวันอ่านคำพิพากษา
เผื่อในใจเราคิดว่าถ้ามีข่าวดีน้องก็จะได้รับรู้ว่าเออมีข่าวดีนะ
จะได้ไปแบบสงบสุขแล้วก็ไปเกิดเป็นนางฟ้าเป็นอะไรที่ดีขึ้น
ความหวังแม่ตอนนี้ก็คือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอนค่ะ แต่ว่าเท่าไหร่จะไปลุ้นเอาต่อ
ถ้าในกรณีศาลยกฟ้องนะคะแม่เชื่อว่าท่านอัยการก็ต้องอุทธรณ์แน่นอน

ไม่ว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบในวันนั้น
ฝ่ายที่เขาเสียเปรียบเขาก็ต้องอุทธรณ์เหมือนกัน

ซึ่งคดีนี้นะคะอย่างที่บอกว่าศาลมีการเลื่อนการอ่านการพิจารณาคดีจาก สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาไปเป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะ
เพราะอยู่ระหว่างการตรวจร่างคำพิพากษาก็เลยมีการเลื่อนอ่านคำพิพากษาไปค่ะ